แน่นอนครับบรรยากาศที่รัฐสภาร้อนฉ่า
ประเด็นของวัคซีนนะฮะถูกอภิปรายอย่างเข้มข้น
เป็นการตั้งข้อสังเกตจากฝ่ายค้านนะครับ
ติดตามการรายงานสดจากคุณสิริวัณรักษัตริย์
ครับรายงานสดมาจากรัฐสภาเชิญครับ ค่ะคุณณัชพงศ์คุณวราพรค่ะ
หกข้อกล่าวหานะคะที่วันนี้ฝ่ายค้านได้พุ่งมุ่งโจมตีอภิปราย
เพื่อชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลวของรัฐบาลโดยเฉพาะการบริหารงานของผลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะ
ซึ่งวันนี้นะคะไฮไลท์สำคัญก็อยู่ที่สสฝ่ายค้านค่ะนายประเสริฐจันทรรวงทองนะคะ
ได้มีการเปิดเอกสารลับค่ะซึ่งบอกว่าเอกสารนี้นะคะมีการเปิดเผยถึงที่มา
ในการ แบ่งเงินทอน สองพัน ล้านบาทนะคะในการจัดหาซื้อวัคซีนเดี๋ยวไปดูภาพบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ผ่านมาแล้วกว่าเจ็ดชั่วโมงของยติการอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีและห้ารัฐมนตรีในวันแรกค่ะโดยไฮไลท์ของการอภิปรายวันนี้
อยู่ที่นายประเสริฐจันทรลวงทองค่ะสสพักเพื่อไทยที่อภิปรายชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลว
ของการบริหารงานสี่ด้านค่ะของผลเอกประยุทธ์และก็นายอนุทินชาญวิรากูล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
โดยเฉพาะการจัดหาวัคซีนที่ผิดพลาดล้มเหลวเจตนาไม่เข้าโครงการโคแวคตั้งแต่ต้นค่ะ
เพราะไม่มีเงินทอนทำให้ประเทศไทยเสียหายค้าความตาย
หากินบนความตายของประชาชนด้วยการจัดซื้อวัคซีนคุณภาพต่ำค่ะ
แล้วก็มีราคา แพงเอื้อประโยชน์ให้ บริษัท เอกชน ซื้อ วัคซีน เพียงราย เดียวค่ะ เช็ค ตัวเลข ยี่สิบหกล้านโดสบวกไป จนถึงท่าน จะหา อีกสาม
ซึ่งนายประเสริฐนะคะได้เปิดหลักฐานเอกสาร ซื้อขายวัคซีนชิโนแวคที่ชี้ให้เห็นว่า
การซื้อวัคซีนมีเงินส่วนต่างที่หายไปหายไปไหนหรือว่าเข้ากระเป๋าของใครบางคนค่ะ
จากนั้นนะคะสอสอของพักภูมิใจไทยก็ลุกขึ้นประท้วงนายประเสริฐ
และขอให้ระมัดระวังอย่าด้อยคุณภาพของวัคซีนค่ะ
เพราะอาจกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ส่วนเรื่องเงินทอนวัคซีนนั้นนะคะ
ที่นายประเสริฐได้พูดถึงก็ทำให้ผลเอกประยุทธ์ต้องลุกขึ้นชี้แจง

เงินทอนที่ว่านั้นอยู่ที่ใครไปฟังเสียงบางช่วงนี้ค่ะ
เอาราคาตามคอลโลมออนุมัติ
คิดเป็นเงินสกุลดอลลาร์ตัวกลม สามร้อยสามสิบเอ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทย หนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบหก ล้านบาท
เอาราคาที่จัดซื้อจริงที่บริษัทชิโนแวคได้ขายให้
คิดเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐ สองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทย แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท
ส่วนต่างราคา สองพันเก้าสิบแปด ล้านบาท

เงินตรงนี้มันอยู่ที่ไหนครับ

นี่ยังไม่รวมกับที่จะซื้ออีก สิบสอง ล้านโดสนะครับ

ถ้าซื้ออีก สิบสอง ล้านโดสในราคาโดสละ สิบเจ็ด บาท
ท่านประธานลองคูณดูครับผลประโยชน์จะได้เท่าไหร่
เรื่องบุคคลภายนอกเนี่ยบางเรื่องเนี่ยไม่แน่นอน
รวมทั้งการวิจารณ์คุณภาพของวัคซีนเนี่ย
ที่ผมผมเตือนเพราะว่าผมไม่ต้องการให้
คำอภิปรายของเราเนี่ยไปกระทบต่อความรู้สึกของ ประเทศอื่น

ยอมรับการตรวจสอบทุกชนิดอะนะ นะครับ
ต้องเลิกจ้างคนงาน ต้อง มาหา ขาย ออนไลน์แล้ว ค่ะนั่นก็เป็น เสียง ของ การลุกขึ้นชี้แจงของนายกรัฐมนตรีนะคะ
ซึ่งนายกรมตรีก็ยืนยันนะคะว่าการทำงานของนายกรัฐมนตรีนั้นนะคะ
ทำงานตามหน้าที่ไม่มีการทุจริตค่ะส่วนการใช้เงินนะคะ
ก็ทุกวันนี้ก็ใช้เงินเดือนของนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท้าให้ฝ่ายค้านนะคะ
ไปหาเอกสารมายืนยันว่าเงินทอนของวัคซีนจำนวน สองพัน ล้านบาทนั้นอยู่ที่ใครค่ะ
เป็นการอภิปรายของนายแพทย์ชนน่านศรีแก้วสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดน่านค่ะ
ที่ยังคงชี้ให้เห็นถึงการบริหารงานของรัฐบาลที่ล้มเหลว
เฉพาะการบริหารแก้ปัญหาโควิดสิบเก้า
ส่วนการอภิปรายในวันนี้นะคะมีกรอบเวลากำหนดไว้ว่าจะสิ้นสุดในเวลา
เที่ยงคืนครึ่งนะคะวันพรุ่งนี้เนี่ยนัดประชุมกันอีกรอบนึงนะคะ

ครั้งนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมดสามวันแล้วก็ลงมติในวันที่สี่ค่ะ
ทั้งหมดคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่รัฐสภา
ค่ะค่ะคุณวรพรคุณนัชพงศ์ค่ะ ค่ะ

ก็ยังเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่รัฐสภานะครับ